คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุสลดที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งนะครับ
มีปัญหากับพี่น้องด้วยกันเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมรดก
ก็เลยใช้ปืนยิงน้องชายแท้เสียชีวิตสองศพคาร้าน

เขาจะทะเลาะกันประจำนะ เรื่องอะไรเราไม่รู้แต่ว่าคือคือคือเหมือนลักษณะว่าเขา ไม่ใช่บางทีไม่ได้ทะเลาะแต่ว่าเขาเหมือนกับเขาพูดเสียงดังอะคนที่โดนยิงเนี่ย น้องคนที่โดนยิงเนี่ยจะจะจะโดนด่าประจำ เรื่องอะไรครับ น่าจะทะเลาะกันนะครับ
ที่พี่ชายคนโตร้านอะไหล่รถยนต์ยานป้อมปราบศัตรูพ่ายตัดสินใจก่อเหตุสลดใช้ปืนพกสั้น
ยิงใส่หัวน้องชายในสายเลือดคนละ สองถึงสาม นัดลักษณะเหมือนเครียดแค้น
จนลืมไปว่าทั้งสองคนเป็นน้องชายในสายเลือด
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
เมื่อมีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
จึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ได้พบนายนัทชัยสิริหงทอง
และนายวัฒนัทสิริหงทองเสียชีวิตอยู่ภายในร้านอะไหล่รถยนต์
นอกจากนี้ยังพบนายพานุพี่ชายคนโตอยู่ในที่เกิดเหตุ
รอมอบตัวกับตำรวจ
ก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัด
ก็เห็นลูกค้าวิ่งออกมา
เราก็ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเดินเข้าไปดู
เดินเข้าไปดูก็เห็นคนเจ็บอะ
หัวทิ้มลงไปโดนยิงหัวทิ้มตกเก้าอี้ลงไป
คืออยู่ข้างในอีกคนนึงแต่ข้างในผมไม่ได้เข้าไปดู
เพราะว่าคนยิงเขาก็ยังอยู่ข้างใน

ตอนนั้นอาการคนยิงเป็นยังไงครับคนยิงตอนนั้น ไม่เจอ

สงบแล้วนะเขาก็ไม่ได้ว่าโวยวายอะไรนะ
แป๊บเดียวตำรวจมาตำรวจก็ล็อกตัว
เขาก็ยอมให้จับแต่โดยดี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเริ่มจากนายพานุมีปากเสียงกับนายณัฐชัยน้องชาย

แล้วใช้ปืนยิงใส่หัวนายนัทชัยสามนัดจนเสียชีวิต
จากนั้นนายพานุก็เดินออกมาจากห้องแล้วเข้าไปหานายวัฒนัท
ที่อยู่หน้าร้านแล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงใส่หัวน้องชายอีกสองนัดจนนายวัฒนะเสียชีวิตไปอีกคน
แต่นายพานุก็ไม่ได้หนีไปไหน
ยังคงเดินวนเวียนอยู่ภายในร้าน
ก่อนที่ตำรวจจะจับกลุ่มไว้ได้
ขณะที่นายพานุเองหลังถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำ
ก็ไม่ยอมพูดถึงสาเหตุที่ลงมือสังหารน้องชายทั้งสองคนอย่างโหดเยี่ยม
โดยไม่ได้คิดถึงความเป็นพี่น้องร่วมสายเลือด
แท้จริงแล้วมีปัญหาอะไรกันมาก่อนมากน้อยเพียงใด
จนต้องตัดสินใจก่อเหตุสลด
ซึ่งนายพานุได้แค่ก้มหน้าร้องไห้กับเรื่องที่เกิดขึ้น ปัญหาอะไรกับน้องหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของคดีทราบว่านายพานุมีปัญหาทะเลาะกับนายณัฐชัยน้องชายคนที่สามบ่อยครั้ง
กระทั่งเกิดเหตุนายพานุนายนัทชัยน้องชายคนที่สาม
และนายวัฒนัทน้องชายคนเล็กอยู่ภายในร้าน
จนเกิดมีปากเสียงขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทอง
ที่ทั้งสามคนจะดูแลร้านร่วมกัน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายพานุฆ่าคนตายโดยเจตนาจากศึกมรดกเลือด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน